มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่จังหวัดสุรินทร์นะคะมีผู้ชายคนนึงค่ะอายุห้าสิบเก้าปีขับรถกระบะไปส่งของนะคะก็ขับรถไปจอดที่หน้าบ้านแต่หน้าบ้านจะเป็นลักษณะเป็นเนิน
เขาก็ลงจากรถจะไปหยิบของที่ท้ายกระบะปรากฏว่ารถกระบะไหล ไหลไปทับเขาคือเขาไปชนอยู่กับเสาอะค่ะ
อยู่ในพื้นที่บ้านประทัดบูตำบลนาดีอำเภอเมืองนะคะ
สีบรอนทะเบียนบใบไม้มมสี่ห้าห้าห้าสุรินทร์ แล้วก็ร่างผู้
เสียชีวิตเนี่ยค่ะอยู่ด้านท้ายใส่เสื้อยืดโปโลใส่กางเกงยีน
สามส่วนคือคอหักเลยนะคะกรามหักคางยุบผู้เสียชีวิตชื่อว่า
นายสมพงศ์กุลอภินอายุห้าสิบเก้าเป็นชาวอำเภอพนัฐนิคม
จังหวัดชนบุรีก็เป็นพนักงานขับรถกระบะคันนี้ค่ะ แม่ค้าขาย
เสื้อผ้าออนไลน์ชื่อว่านางสาวยุพินอายุยี่สิบแปดปีเล่าให้ฟัง
บอกว่าผู้ตายมาส่งของให้เธอ ผู้ตายส่งของให้เธอเป็นประจำค่ะ
ตอนเกิดเหตุผู้ตายเนี่ยนะคะไปส่งของก็คือของเนี่ย
เป็นห่อใหญ่ใหญ่เจ็ดห่ออยู่ด้านท้ายกระบะ ผู้ตายขับรถมา
จอดหน้าบ้านแต่หน้าบ้านเป็นเนินจอดปุ๊บไม่ได้ดับเครื่องนะคะ
ลงมาจากรถเธอก็ถามนะบอกว่าลุงทำไมวันนี้ขับรถคันนี้มา
ผู้ตายก็ตอบว่ารถคันที่เคยขับมามันไม่ว่าง
เธอก็เดินไปเปิดไฟผู้ตายคงลงจากรถแล้วก็ไปหยิบของ
รถไหลจังหวะนั้นพอดีอะค่ะนางสาวยุพินบอกว่า
ได้ยินเสียงร้องเสียงดังมากเดินไปดู
เห็นว่าผู้ตายอยู่ท้ายรถแล้วก็เหมือนกับไปอัดกระแทกอยู่
กับที่เสาอะนะคะเป็นเสาไม้เป็นรั้วเสียชีวิตคาที่ตรงนั้นเลย
เธอก็รีบโทรแจ้งตำรวจโทรแจ้งกู้ภัยค่ะ
ก็บันทึกภาพเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานแล้วก็ต้องแจ้งญาติของผู้เสียชีวิต
ให้นำร่างของผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ

เสาไม้ที่ทำเป็นรั้วค่ะล้มอยู่กับพื้นแล้วก็ยังมีคราบเลือดของผู้เสียชีวิตติดอยู่นะคะ
สภาพพื้นที่มันจะเป็นลักษณะเป็นเนินลาดเอียงอะค่ะ
ก็คือเป็นทางเข้าบ้านของนางสาวยุพิน
นายสมพงศ์ผู้เสียชีวิตหันหัวรถเข้าบ้าน
แต่ไม่ได้ดับเครื่องเดินลงจากรถไปท้ายรถเพื่อที่จะหยิบของแล้วรถมันไหล
จังหวะนั้นคือโดนชนไปอัดกับเสาเสาไม้ที่เป็นเสาบ้านนะคะ
ตำรวจก็เลยบอกว่าคาดว่าตัวผู้เสียชีวิตคงดึงเบรกมือไม่สุด
รถมันเลยไหลแล้วเหมือนกับผู้เสียชีวิตพยายามจะไปดันรถด้วย
จังหวะที่รถไหลอะค่ะแต่ดันแบบเอาไม่อยู่แล้วเสียหลักล้มลง
ก็เลยโดนรถชนแล้วก็อัดเข้ากับเสานะคะจนเสียชีวิตคาที่เลยอะค่ะ